ต่อไปที่จังหวัดชนบุรีฮะมีหนุ่มคนหนึ่งนกหายนกแก้วแสนรู้หาย
จากนั้นมาก็พยายามจะตามพอตามไปเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าตรงที่ตามเนี่ย
มันคือสุสานถ่ายรูปนกเห็นนกอยู่ไกลแล้ว
ถ่ายรูปนกเพื่อให้คนในกลุ่มนกดู
ว่าถ้าหากเจอเนี่ยช่วยบอกด้วยเพื่อนในกลุ่มนกเนี่ย
พอมาดูแล้วโอ้โหไม่ใช่โอ้โหนกฮะโอ้โหสิ่งที่อยู่ในผ้า

มันไม่ใช่คน สิงอยู่ไหนนก นู่นไหนไหนวะนู่น
มืดถ่ายรูปนกให้เพื่อนดู
เพื่อนก็ดูตอนแรกรูปซ้ายมือที่ยังไม่มีวงแดงเนี่ย
เพื่อนดูปุ๊บรู้ปั๊บเห็นเลยฮะเหมือนชายสองคน
เหมือนนะ คนแก่หลัง หลัง คนแก่เหมือนคนแก่ไหม
เหมือนคนแก่หลังงุ้มหลังค่อมสองคนและสองคนมองกล้องทั้งสองคน
เฮ้ย ด้วย มองเข้ามาที่กล้อง
ไอ้พี่คนถ่ายเนี่ยพิษณุ ธามรัฐ
พิศนุบอกว่าพี่ตอนผมถ่ายผมไม่รู้เรื่องเลย
ตาผมเนี่ยมองไปที่นกของผมนกแก้วคอนัวใช่ไหม
แก้วคอนัวแสนรู้ราคาแพงนกแก้วอยู่ตรงนู้น
ผมก็ถ่ายรูปไปพอถ่ายรูปไปไม่ได้รู้มาก่อนเลย
เพื่อนในกลุ่มนกด้วยกันเนี่ยรีพายข้อมูลกลับมา
รีบบอกข้อมูลกลับมาว่าพี่สิ่งที่พี่ถ่ายมาเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะ
แต่สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยพี่ไม่เห็นเหรอ ไหนอะนกแก้วคอนัว
นกแก้วคอนัวผมไม่เห็นนกพี่แต่ผมเห็นผีอยู่ตรงนั้นด้วย
ชัดเจนมากสรีระไม่ผิดรูปเหมือนคนเลยนะ
เหมือนมาก และตรงนี้เนี่ยมันคือฮวงซุยฮวงซุยสุสานเม่งหุย
พันมีเป็นพันเลยเลยไม่แน่ใจว่ามาจริงหรือเปล่
หรือว่ากล้องมันเสียแสงสีเสียงมันผิดเพี้ยนไปแต่ตามรายงานบอกว่ายืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับเรื่องกล้องมือถือแต่ประการใด
ดังนั้นคนในคลิปเนี่ย ก็เลยน่าจะเป็นคนในย่านนี้หรือเปล่าหรือมัน จะเป็นวิญญาณที่ไหนหรือเปล่า อืม
พี่พิษณุเลยบอกว่าไม่เป็นไรมาแบบนี้เนี่ยมันช่วงโค้งสุดท้ายพอดี
พี่เขาก็เลยมองโลกในแง่ดีถ้ามาแบบนี้ตั้งใจจะให้โชคใช่ไหม
ไอ้พี่ตอนแรกฉันก็กลัวแล้วตอนหลังพี่บอกเออสงสัยตั้งใจจะให้โชค
ช่วงนี้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงถ้าหาก เป็นไปได้และถูกเมื่อไหร่ ค่ะ
จะกลับมาหาคุณตาสองคนอีกทีคราวนี้จะเอาหัวหมูมาถวายด้วยฮะอ่าอ่า
ขอนะคะคุณตาให้โชคให้ ลาบ ให้ โชคให้ลาภพี่เขาหน่อย
แล้วตกลงนกแก้วจะตามไหม ไม่เจอแล้ว เจอผีแทนฮะ ค่ะอืม